ช่วงนี้อากาศร้อนใจคนก็น่าจะร้อนขึ้นตามเรื่องของสภาพอากาศนะครับ

หงุดหงิดอะไรเข้ามากระทบหน่อยก็หัวร้อนขึ้นมานะฮะ
อย่างคนขับแท็กซี่คันนี้มีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลัง
จู่ลงจากรถไปต่อยกับรถเก่งข้าง
เขาลืมไปหรือเปล่าว่ามีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลังด้วย

แล้วก็ออกจากรถเพราะว่ากลัวโดนลูกหลง

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าหญิงฟ้าเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้
เป็นคนขับแท็กซี่ที่เธอนั่งสีฟ้า
ลงไปมีเรื่องกับผู้ชายขับรถเก่งจนเรื่องบานปลายถึงกับชกต่อยกันกลางถนน
เธอเนี่ยมากับญาตินะสองคน เนี่ยอันนี้คลิปที่เธอถ่ายไว้ เนี่ย ค่ะ
ต่อยกันรถก็ติดก็จอดอยู่อย่างนี้ฮะ
เธอมากับญาติพอถ่ายคลิปก็ต้องลงเพราะเกรงว่าจะถูกลุกหลงนะครับ
มีการชกต่อยกันนะฮะได้ยินเสียงผู้ชายเสื้อดำตะโกนถามคนขับแท็กซี่ว่า
ขอโทษเป็นไหม เหมือนขับปาดกัน ไปมานี่แหละ นะครับ เฮ้ยเลือดอาบ แล้วค่ะ
จากนั้นก็เปิดฉากต่อยกันกลางถนนทำให้คนใช้รถคันอื่นมีผลกระทบ
เพราะว่ามันก็ติดแต่รถหยุดชะงักแบบนี้นะครับ
แล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยที่คนโพสต์ตะโกนบอกว่าเลือดออกแล้ว นะโดยเรื่องนี้เนี่ยถูกโพสต์ลงในโซเชียลนะครับเธอก็ถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายน เธอเนี่ยระบุข้อความว่า
ก็ร้อนคนก็หัวร้อนตามแค่คำขอโทษคำเดียวเรื่องก็จบแล้วไม่นึกถึงใจลูกค้าเลย
เด็กและคนแก่อยู่ในรถไม่ได้เจตนาจะประจาน
แค่ลงให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ คือในในโพสต์ในคลิปเนี่ยมันมีทะเบียนรถชัดเจนนะ
ป้ายสีเหลืองข้างประตูเนี่ยแล้วก็รถสีฟ้าเนี่ยนะครับ
หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ไปก็ทำให้ชาวเน็ตวิภาควิจารณ์กันมาก
ส่วนใหญ่ก็ตอบว่าทั้งสองฝ่ายเลยเพราะว่าอารมณ์ก็ร้อนทั้งคู่
โดยชายเสื้อดำก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใจร้อนเกินไป
คนขับเองก็เหมือนจะดูแท็กซี่นะฮะเหมือนดูเป็นคนอายุมากกว่า

ขณะที่คนขับแท็กซี่เองก็ต้องควบคุมอารมณ์เนี่ย
เพราะคุณทำงานเรื่องของการให้บริการไม่ใช่ทำแบบนี้
ควรใส่ใจผู้โดยสารเพราะว่าข้างหลังมีเด็กกับคนแก่ด้วย
นะครับถ้าเกิดรู้จักขอโทษนะทุกอย่างมันก็จบแหละ
คือสรุปกรณีนี้ที่เขาทะเลาะกันแล้วลงไปวางมวย
นี่คือเกิดจากการขับรถปาดหน้ากัน ถูกต้องนะครับแค่นั้นเอง